ข่าวดีของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงมาเรื่อยนะคะ
ล่าสุดเป็นเรื่องของประกันอุบัติเหตุ
เขาบอกว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
อาจจะได้รับสิทธิพิเศษในการซื้อประกันอุบัติเหตุเดือนละ ห้า บาทเท่านั้น

ถูกต้องเท่ากับว่าปีนึงเนี่ยคุณจ่ายเพียงแค่หกสิบบาท
แต่ได้รับความคุ้มครองหนึ่งแสนบาทนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ระหว่างหารือ
ต้องรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่พิจารณาค่ะ
นายสุธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปภบอกเลยนะคะว่า
เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรายย่อยเข้าถึงการทำประกันภัย

ล่าสุดมีการเตรียมเสนอแพ็คเกจประกันอุบัติเหตุ
รายย่อยให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ค่ะ

เท่ากับว่าจะจ่ายปีละ หกสิบถึงแปดสิบสี่ บาทเท่านั้น

กรณีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

การกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วนะคะ

ในการเพิ่มสวัสดิการให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ก็คือหนึ่งให้รัฐบาลเป็นคนจ่ายเบี้ย

เข้ามาทำประกันแบบภาคสมัครใจ
โดยนำวงเงินในบัตรสวัสดิการนั่นแหละ

แต่อย่างที่บอกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอ

แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะนิ่งหรือเปล่าหรือยังไง
ก็แปลว่าต้องรออาจจะเป็นนายอุตมะก็ได้เนอะ

นายอนุชานาคาสายนี่เป็นช่วยคลังทั้งสองคน

รับนโยบายไปสารต่อด้วย